แรกนะคะสาวสวยสาวเก่งคนนี้ค่ะ
เชียร์ที่คำพรบอกเลยว่าอยู่วงการนี้มาเป็นมาแทบทุกอย่างแล้วนะคะ
เลื่อนขั้นตัวเองมาเป็นผู้จัดละครครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ
ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีการจัดพิธีบวงสวงกันไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วต้องบอกว่าละครเรื่องนี้ค่ะนักแสดงเขาพาเรทกันมาแน่นเอียดเลยนะคะ
เชียร์ที่คำพรนี่นะคะเขารับสองบทบาทนะจ๊ะ
ทั้งผู้จัดทั้งนางเอกเออเล่นเองจัดเองไปเลย
งานนี้เชียร์บอกว่างานหินเหมือนกันนะพี่
แต่หลังจากที่เห็นผลงานออนแอร์ไปเมื่อคืนหายเหนื่อยเลยค่ะคุณผู้ชม
เชียร์เล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าละครเรื่องนี้แหละค่ะที่เธอเองนี้นะคะ
แม้ว่าในตอนนั้นคุณแตงโมเขาปฏิเสธด้วยเหตุผลบางอย่างก็ตาม
แต่เชียร์เนี่ยบอกเลยว่าพอตั้งใจแล้วว่าจะเป็นผู้จัดละคร
ก็นึกถึงพี่สาวตลอดเลยนะคะ
วมไปถึงเพื่อนนักแสดงร่วมรุ่นอย่างคุณแตงโมด้วย

เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ใจเราอะเราคิดถึงเขาอยู่แล้ว

แต่ว่าพอเขาเซโนมาตอนแรกอะเนาะ
เราก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะด้วยคิวด้วยหรือเปล่า
หรือว่าอยากเล่นไม่อยากเล่นมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
อะไรแบบนี้นะคะแต่เราแค่เกรงใจด้วย
ว่าถ้าสมมุติเขาใจลึกเขาอาจจะ
ไม่ได้อยากเล่นบทนี้เราก็ไม่อยากจะไปแบบเออตื้อเขา

มันเป็นความคิดถึงว่าจู่ๆพอเราจะทำงานขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งอะค่ะเรานึกถึงเขาเพราะมันคือความคิดถึงจริงๆ ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเพื่อนกันยังไงก็ยังอยู่ใน
ใจเสมอนะคุณผู้ชมนะ ความรักความอบอุ่นของเชียร์แตงโมเนี่ยเราสัมผัสได้เหมือนกัน แล้วใครที่ได้ดูเทปพิเศษของ

เรื่องราวพิเศษพิเศษกันมากมายนะครับ
รวมไปถึงความลับที่อยู่ในใจกันมาหลายปี

อย่างเรื่องที่คุณซีซีวัดนี่นะคะ
เคยจีบเชียร์ที่คำพรด้วย

งานนี้สาวเชียร์ทั้งอึ้งทั้งขำ
แม้จะเป็นเรื่องราวในอดีตก็ตามจ้า
ไม่รู้ว่าจะพูดกันถึงขนาดนี้
ก็นั่นแหละเราก็ตกใจจริงแต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะ

มันกลายเป็นเรื่องแซวกันที่แบบพูดถึงยังไงด้วยกันก็ได้อะ
ยิ้มแต่ดิฉันก็จะโดนกับประโยคนี้เสมอว่า
ผู้หญิงในเรื่องมีสวยๆต้องเยอะ
น่ารักดีนะก็เป็นเรื่องราวกุ๊กกิ๊กในสมัยก่อน

แต่ว่าตอนนี้ตัวจริงของสาวเชียร์เนี่ยเขามีคนข้างกายอยู่แล้ว
ไฮโซบิ๊กความหวานโรแมนตรงโรแมนติกก็ฟินกันได้ทุกวันคุณค่ะ
แล้วเชียร์เองก็ยอมรับด้วยนะคะว่าแฟนนุ่มเนี่ยเซอร์วิสดีมาก

เป็นแฟนที่ดีมากในชีวิตเธอเลยนะ
ส่วนแพลนในเรื่องของอนาคตค่ะเชียร์บอกว่ายังก่อนคุณพี่
ขอทำงานกันก่อนดีกว่าแล้วไม่ต้องมารีบเร่งลุ้นด้วยนะ
ว่าผู้ชายเนี่ยจะมาเซอร์ไพรส์วันไหนยังไงนะ
เชียร์บอกเลยว่ามั่นใจมากเพราะเชียร์เป็นคนที่จับโป๊ะเก่งมาก
นะคะไปต่อกันค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้ค่ะพี่โกตินะคะ
เรื่องงานแต่งก็เหมือนกันค่ะปีนี้นะคะเจ้าตัวบ่นอุบเลย
บอกว่าโอ้โหไม่รู้จะเอาอะไรไก่หน้าผากดวงตกไม่หยุดเลย
ถามว่าปีชงหรือเปล่าพี่พี่เขาบอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ที่แน่เนี่ยมีเรื่องให้เจ็บตัวรายวันเลยล่ะค่ะ
ก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ชมติดตามบันเทิงไทยรัฐน่าจะรู้ข่าวกันไปแล้ว
เจ้าตัวเนี่ยแพ้แมงป่องผ่านมาไม่นานนี้นี่เอง
ล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าเอาหัวกระแทกซึ้งนึ่งนะ
ซึ้งที่เอาไว้นึ่งข้าวเหนียวเนี่ยกำลังร้อนเลย
เป็นไงล่ะนี่หน้าผากบวมเป่งมาเลยนะคะ
ล่าสุดของล่าสุดอีกบุญบาปคุณค่ะ
เจอกันไกลทิ้มเข้าไปกลางฝ่ามืออุ้ยตายนะฮะ
งานนี้พี่โกะบอกว่าเอาละพี่รู้แล้วล่ะน่าจะชงเลย

เขาบอกว่าปีวอกพี่โก้เขาเกิดปีวอก
ปีวอกชงร้อยเปอร์เซ็นต์
คือส่วนตัวพี่โกะเองนี้ไม่ได้ติดตามเรื่องดวงเรื่องอะไรมากมาย
จนพี่นักข่าวเนี่ยก็บอกว่าอ้าวปีวอกปีชงนะโป๊ไม่รู้หรอ

งานนี้เจ้าตัวถึงบางอ้อค่ะว่าอ๋อเข้าใจแล้ว
โก้ก็บอกเลยว่าขอจบงานไปเลยนะครับ
ไปไหนอะคุณค่ะขอไปเลยพี่
ถ้าสัมภาษณ์เสร็จไปแก้ชงด่วน
ด้วย ขออนุญาตไปไปแก้ตรงนี้ สุขภาพสุขภาพ สบายใจยัง

ก็ขอแค่เราอย่าประมาทมันก็ไม่เกิดแล้วถูกไหม
แต่อันนี้รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ประมาทนะ
ปีนี้มันมันแบบจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย
คือแบบ เจ็บตัวเยอะ
แต่ก็จริงอย่างที่พี่โกติว่านะคุณผู้ชมนะ
ชีวิตเราเราเป็นคนกำหนดเองแต่ในเรื่องของดวงเนี่ย

อะไรที่พอทำได้ให้มันสบายใจก็ลองดูแล้วกันพี่
ถึงจะปีชงแต่ว่าเจ็บเล็กน้อย
ขอให้มันเจ็บแค่นี้แคล้วคลาดไปแล้วนะพี่นะ
ก็ให้ระวังกันไว้นะคะเหมือนกับคนนี้เลยค่ะพระเอกดัง